แต่ทีนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานศพ
เพราะว่างานศพของคุณยายบางอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ลูกหลานนอกจากจะจัดพิธีชาปนกิจศพแล้ว
ยังเอาลอตเตอรี่ไปเป็นของชำรวยด้วย
เพราะเขาบอกว่าก่อนหน้าที่คุณยายบางจะเสียชีวิตเคย

ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสามงวดติดต่อกันครับ

จะเอาลอตเตอรี่หกร้อยใบมาเป็นของชำรวย

จัดขึ้นที่วัดโพอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
ภายในงานเจ้าภาพก็นำดอกไม้นานาชนิดมาประดับตกแต่งนะคะ
แต่ที่แปลกกว่างานศพอื่นทั่วไปก็คือ
ลูกหลานของยายบางเอาลอตเตอรี่หกร้อยใบเลยค่ะ
แจกเป็นของชำรวยให้กับแขกที่มาร่วมพิธี
ด้านนายเทวริสขันฤทธิลูกเขยของคุณยายนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ยายบางจะเสียชีวิต
เคยได้รับคำโวยพรจากยายบางนะหมายถึงตัวเขาเองเนี่ย
แล้วก็เอาคำอวยพรไปซื้อลอตเตอรี่
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งละสิบใบเนี่ย

ชื่อว่ายายบางชอบให้โชคกับลูกหลาน

จึงอยากจะแจกลอตเตอรี่เป็นของชำรวยค่ะ
จะถูกบ่อยมากครับส่วนมากก็ไม่ใหญ่นะฮะ
อาจจะซื้อเลขชุดเลขท้ายสามตัวสิบใบอย่างนี้ฮะ
ทีละสิบใบสิบใบเคยถูกมาทั้งหมดสามงวดซ้อนครับ
เราก็แบบของชำรวยเราจะให้อะไรกับผู้มาร่วมงานกันดี
อยากจะให้มีโยกตอนกลับไปก็เลยตกลงกัน
ก็เลย ซื้อลอตเตอรี่แจก
ส่วนนางสาวมนฤดีประดับวงหลานสาวของคุณยายบางนะคะ

ท่านเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานกับผู้ยากไร้เป็นประจำเลย

ควรจะหาวิธีให้ยายบางได้ทำบุญทำทานเป็นครั้งสุดท้าย

หวังว่าคุณยายบางจะโดนบันดาลให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานถูกรางวัล
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือคนที่ยากไร้ต่อไปเหมือนกันนะคะ